พลิกโฉมแป้งเก่าสู่ตลับใหม่

ซึ่งทำให้แป้งสีจันทร์กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง
ตอนนี้เราก็เรียกว่าเหมือนอยู่ในช่วงของการเติบโตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงในองค์กรเยอะมากเลย
ศรีจันทร์แม้จะเหมือนบริษัทที่เก่ามาก
คือเราพยายามเอาแนวคิดของของบริษัทที่เกิดใหม่นะฮะเข้ามา
เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเกิดเราทำงานกันแบบเดิมเนี่ย
ในที่สุดวันหนึ่งเราจะตามโลกไม่ทัน ถอดรหัสความคิดและไอเดียการทำธุรกิจในยุคทายาทรุ่นที่สาม ศรีจันทร์สหโอสถ ในถอดสูตร รายการไทยรัฐนิวส์โชว์ วันอาทิตย์นี้